ยังอยู่กับรายการเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับและเมื่อวานนี้เราได้ชมภาพความสุขความสมหวังของเด็กๆและคุณครูไปแล้วสี่โรงเรียนจากแคมเปญพิเศษโรงเรียนของหนูครับ
วันนี้ยังมีอีกสี่โรงเรียนรออยู่เรามาชมทีละโรงเรียนกันเลยนะครับ
โรงเรียนแรกศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านตะละโค้งจังหวัดตากครับ
ระยะทางจากตัวอำเภออุ้มผางถึงหมู่บ้านตาละโค้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโล
ใช้เวลาเดินทางประมาณนะครับห้าชั่วโมงครับ ในโรงเรียนของเรานะครับ
มันก็มี หนึ่ง วิทยุสื่อสาร สอง เครื่องคอมพิวเตอร์ สาม โทรทัศน์
แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้ อยากมีไฟฟ้าใช้ค่ะ เพื่อจะได้ใช้และได้เรียนตอนกลางคืนสะดวกค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูณด้วยยี่สิบสองคำตอบคือเท่าไหร่ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด
โรงเรียนของหนูไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าเอาไว้อ่านหนังสือ
แต่วันนี้พวกหนูมีไฟฟ้าใช้กันแล้วค
ตั้งแต่ได้พาเด็กนักเรียนไปออกรายการเกมต่อชีวิตที่ผ่านมานะครับ
ไปนี้เราก็มีแสงสว่างโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับ
โซลาร์เซลล์ชุดนี้มีอายุใช้งานไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี
ใช้ไฟได้เยอะดูทีวีเปิด
แสงสว่าง ดีใจที่ได้อ่านหนังสือตอนกลางคืนครับ
ตั้งแต่มีโซลาร์เซลล์ตอนกลางคืน เวลาไปไหนก็สว่าง
ทำให้หนูไม่กลัวอีกแล้วค่ะ
ตั้งแต่ได้มีโซลาร์เซลล์มีไฟฟ้าใช้นะครับ การเรียนการสอนต่อจากนี้ไปก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
ถ้าเรามีแสงสว่างเราจะทำงานอะไร จะจัดอะไรก็สะดวกไปหมดนะครับ
ได้มีอุปกรณ์เช่นโทรทัศน์นะครับแล้วเด็กได้รู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ
ดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่โรงเรียนมีได้มีโซลาร์เซลล์ มีไฟฟ้าใช้
เด็กๆก็ตื่นเต้นนะครับที่ได้มีโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ทุกคนก็ดีใจครับ
ดีใจมาก ดีใจแทนเด็กๆด้วยนะครับที่มีไฟฟ้าใช้แล้วนะครับ
จะได้ไม่เสียสายตาแล้วก็จะได้เรียนรู้โดยใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างคอมพิวเตอร์
หรือเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมด้วยนะครับ
และนอกจากนี้นะครับเด็กยังได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่ที่ท้องฟ้าจำลอง
โรงเรียนเทคโนโลยีดอนบอสโกและสำนักงานบ้านปูกับทางบ้านปูด้วยครับ
สุดยอดไปเลย
บอกเลยว่าชื่นใจชื่นใจเป็นที่สุด
แล้วก็ดีใจกับเด็กด้วยครับเขามีไฟฟ้าใช้แล้วแบบเห็นรอยยิ้มและชื่นใจนะฮะ
โรงเรียนต่อไปนะคะที่จะมาสู้เพื่อที่นอน
และชุดเครื่องนอนที่โดนไฟไหม้
ไปพร้อมกับหอพักนักเรียนก็คือโรงเรียนคริสเตียนแม่ละโกนะครับ
ครูและนักเรียนเนี่ยเดินทางไกลมาจากจังหวัดตากกันเลยทีเดียว
ชมความสุขของเด็กครับหลังที่ได้รับมอบที่นอนและชุดเครื่องนอนกันครับ
ว่าเขาจะมีความสุขขนาดไหนไปชมครับ
ตอนนั้นที่กำลังไฟไหม้เนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาพยายามวิ่งมาเหมือนกับว่าพยายามที่จะไปเอาของของตัวเองที่คิดว่าจะไปเอาได้
แต่คือมันเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าครูก็กันเอาไว้ก็นั่งกอดกันแล้วก็ร้องไห้
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กๆเนี่ย สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่หลับที่นอนนะ ทำให้เด็ก อยู่ด้วยความยากลำบากในในปีนั้น
ที่น้องแขนมากเลยค่ะ
หนูอยากได้ที่นอนใหม่แล้วก็หนูอยากให้พี่เพื่อเขาได้นอนสบาย
พอรถเข้ามาที่โรงเรียนผมรู้สึกดีใจมากที่จะได้ที่นอนใหม่ครับ
ตอนที่กำลังเรียนอยู่อะรถมาแล้วอะไม่อยากนั่งเราอยากไปเห็นที่นอนมากเลย ผมได้นอน
เตียงนี้แล้วมันรู้สึกสบายท้ายผมไม่อยากรู้แล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจอะที่ได้ขนม โอเคนะ นุ่มไหมคะลูก นุ่มเนาะ เรียน
ต่อไม่อยากตื่นเลยค่ะ เมื่อคืนจะมานอนถึงหลับสนิทเลยค่ะเช้าตื่นมาเฮ้ยสายแล้วอะ เราไม่ต้องแบ่งผ้าห่มกับเพื่อนแล้ว
เป็นสิ่งที่เด็กๆแล้วก็คณะครูทุกๆคนนะครับก็ดีใจนะคิดว่า
ต่อไปนี้เด็กก็จะได้มีสิ่งที่เติมเต็มแล้วก็ให้ความสุขให้กับพวกเขานะครับ
แล้วก็จะกำชับนะครับเด็กๆในการที่จะช่วยกันดูแลนะครับให้อ่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้อยู่กับ
ปีทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้านอนดีนอนเต็มที่เนี่ยนะครับสมองก็แจ่มใสทำให้เรียนได้ดีด้วยนะฮะ
ดีใจกับเด็กเด็กมากเลยนะครับ เรื่องนอนผ่านไปต่อไปมาถึงเรื่องของปาก
ท้องกันบ้างที่โรงเรียนบ้านบ่อหินครับจังหวัดอุบลราชธานี
เด็กมาร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อหม้อหุงข้าวเพื่อถาดหลุม
และโต๊ะกินข้าวตอนนี้ได้รับรางวัลเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราปิดช่วงนี้ไปด้วยภาพความสุขของเด็กกันเลยครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเราก็เลยพยายามที่จะหาอาหารกลางวัน
ซึ่งใช้งบประมาณจากแหล่งอื่นมาให้เด็กมัธยมได้รับประทานด้วย
มันก็เลยเป็นประเด็นของปัญหาก็คือสถานที่
รับประทานอาหารของเราก็เลยคับแคบเกินไปสำหรับเด็ก

ปกติแล้วเขาก็จะช่วงทานอาหารเด็กประถมนั่งก่อนเต็ม
มัธยมก็จะหาที่นั่งรับประทาน

คันได้โต๊ะมาใหม่ครับ

ถ้าได้พี่มัธยมมานั่งด้วยครับ รู้สึกดีมากเลยครับ
ถ้าเราได้หม้อหุงข้าวมาใหม่นะคะหนูจะดีใจมากเลยค่ะ
อยากได้ถาดหลุมเพิ่มให้พี่มัธยมค่ะ
เพราะว่าจะได้เอาไปใส่แยกกับข้าวค่ะ
ถ้าใส่รวมกันมันไม่น่าทานค่ะ
หลังจากไปออกรายการเกมต่อชีวิตนะคะโรงเรียนก็ได้รับหม้อหุงข้าวขนาดสิบลิตรสองใบ
สามารถที่จะหุงข้าวให้เด็กรับประทานได้ครบทุกคนในการหุงเพียงครั้งเดียว
ไม่ต้องใช้เวลานานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
นักเรียนรู้ไหมว่าโรงเรียนของเราได้ถาดอาหารใหม่

เราก็ยังได้ฐานหลุมใหม่
สามารถแยกอาหารแต่ละประเภทออกจากกันได้ไม่ไหลมารวมกัน

หนูไม่ต้องทานข้าวที่ไหลมารวมกับของหวานอีกแล้วค่ะ
ในถาดหลุมใหม่อาหารแซ่บขึ้นหลายเลยครับ
ที่สำคัญที่สุดโรงเรียนของเรานะคะได้รับโต๊ะที่นั่งในการรับประทานอาหาร
สามารถที่จะให้เด็กนั่งทานข้าวได้ทั้งโรงเรียนเลย
เด็กยังสามารถที่จะใช้ในการทำการบ้าน
ช่วงพักเรียนก็เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจไปด้วย
ผมบ่ต้องไปนั่งกินข้าวนำห้องน้ำอีกแล้วครับ
มีพี่มานั่งทานข้าวด้วยรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยครับ
หนูไม่ต้องขึ้นไปทานข้าวบนห้องเรียนแล้ว
เพราะโรงเรียนมีโต๊ะพอสำหรับนักเรียนทั้งโรงเรียนแล้วค่ะ
ผมไม่ต้องกินข้าวไปหลบลูกฟุตบอลไปอีกแล้วครับ

ดีใจมากที่นักเรียนของเราได้รับถาดอาหารที่ถูกสุขลักษณะ
มีเพียงพอตั้งแต่ชั้นปฐมและก็ชั้นมัธยม
ดีใจมากเลยค่ะเห็นลูกของเรามีโต๊ะเก้าอี้ที่สวยแล้วก็สะอาด

และที่สำคัญก็คือเรามีหม้อหุงข้าว
พร้อมที่จะหุงข้าวแล้วก็ให้เขาอิ่มตลอดเวลา

เห็นเด็กมีอุปกรณ์มีวัสดุที่ใช้อย่างเพียงพอ
ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็มีคุณภาพ
ภูมิใจที่เราสามารถที่จะเติมเต็มจุดนี้ให้เด็กได้
ขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตที่มีแคมเปญดีแบบนี้ครับ
ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด
จะไปยืนเคียงข้างเธอ